เข้าไปช่วยเหลือแม่ลูกนะลูกเนี่ยห้าขวบเองน้องลูกเอ้ยนี่นี่นั่งอยู่ตังนั่งตักแม่อยู่
คือมีคนขอความช่วยเหลือเห็นแม่ลูกคู่นี้จะไม่ปลอดภัย
ขี่รถจักรยานยนต์เก่าๆนะมาจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนสายอำเภอหนองหานบ้านดุงตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ไปถึงไปเจอนางสาววิภาพรวงเดือนนั่งร้องไห้อยู่ครับอยู่หน้าปั๊มน้ำมัน มีเด็กห้าขวบนั่งอยู่ข้างๆ

ก็พาลูกชายขี่รถจักรยายนจะไปหาญาติที่เปิดร้านอาหารที่บ้านโนนสมบูรณ์
บึงกาลนนแล้วจะไปหางานทำด้วยมีเงินติดตัวมาเท่าไหร่
มีเงินติดตัวมาสามร้อยบาทครับ ที่ผ่านมามีปัญหากับสามีกับพี่สาวตลอดเลย
เวลาสามีเมาก็ทำร้ายเธอปกติทำงานมาได้
ก็เอาเงินให้สามีกับพี่สาวนั่นแหละ ตอนมีเงินเขาก็ดี
แต่เวลาไม่มีเงินเขาก็มองอีกอย่างนี่เธอว่านะ
ยอมรับว่าเคยคิดสั้นเหมือนกันนะแต่ที่เข้มแข็งเนี่ยหันหน้าไปเห็นหน้าลูก
ฉันต้องเข้มแข็งนะครับแต่ไม่ไหวตรงนี้แหละ
ไม่ไหวต้องถูกสามีกับพี่สาวทำร้ายแบบครั้งนี้เนี่ยไม่ทนแล้ว
ระยะทางไปบึงการคุณผู้ชมร้อยโลเนี่ย ค่ะโอ้เราจะไปด้วยมอเตอร์ไซคันนี้
ครับ ร้อยกิโลเมตรครับแต่มาถึงปั๊มน้ำมันก็กลัวจะไม่ปลอดภัย
เพราะดึกแล้วก็เลยจอดรถพักก่อนครับ

จั่งซี้นะเมียบ่ค่อยข้อยก็ไปเฮ็ดแต่เวียกข้อยจั่งซี้แหมข้อยไปรับจ้างเนาะ หวงบ่นี่ดิ
ตัวนี้ตัวแดนก็คิดไปเอง โอ้ยไปจะจังไดดอกเขาตีมันได้เขาก็บ่หนี ผัวตีอยู่ไหนกับวันนี้
โดน คือ คือผัวก็ตีเอื้อยก็ตีบ่

หัวก็มาตีล่ะเอียงหัวก็มาตีว่ามีปัญหาหยังหลายอย่างหลายแนว ผัวน่ะอย่าเว้าถึงเถาะ ตีตลอด
เออ ปานนัก

พอดีพอดีพกกระเป๋ามาได้มาเบิดมาเลยเบิดเทเล
มาเลย
หลังจากออกจากปั๊มน้ำมันก็
เขาพาแม่ลูกคู่นี้ไปพักที่รีสอร์ทก่อนโอ้ดีครับได้บุญฮะ

แล้วยืนยันว่าเธอตัดสินใจแล้วว่าจะไปบ้านญาติที่บึงกาฬเพื่อหางานทำ
โดยนายวีรพลคนที่ช่วยเหลือบ้านดุงอัปเดต
ขับรถไปส่งแม่ลูกคู่นี้ที่บึงกาล

บ้างแล้วบอกหากวิพาพรจะไปอยู่กับญาติที่บึงการก็ไม่ได้ว่าอะไร
เพราะว่าถ้าจะกลับมาก็เดี๋ยวจะมาทะเลาะกับสามีอีกต่อมาทีมข่าวไปที่บ้านครับ
ไปที่บ้านสามีกับพี่สาวของวิภาพรเขาเนี่ยนะ ไม่เจอใครครับไม่มีใครอยู่ ค่ะ
ก็เลยถามในแหลมยุบลวัดเป็นใครล่ะเป็นเพื่อนบ้านเล่าบอกว่า
วิพาพรกับผัวเนี่ยทะเลาะกันแทบทุกวันนะสาเหตุมาจากชอบดื่มเหล้าไงนะครับ
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปมีลูกสองคนห้าขวบคนหนึ่งนะสามขวบคนหนึ่งนะเอาฟังลุงเขาเล่าหน่อยฮะ เสียกับเพียกันกับลูกกับเพียกับเทียกันแท้กับเทียงกันนะแก
โอ้ยก็จะว่าหนึ่งผัวเมียก็เจ้าเนาะ ว่าจังได๋ ค่ะ เห็นได้ยินตลอดบ่คะว่าผิดกันทะเลาะกันนี่ เห็นกัน
กี้เหมือนเถียงกันนะเถียงมัน เห็นดู คิดว่าสาเหตุมาจากหยังค่ะ ที่เพิ่นทะเลาะกันนี่ฮะ ว่ามันมาเลี้ยงแม่ยาเนี่ย
อันเดียวนี่ละบัดนี้ค่ะ มันขาดกันมันผู้ผัวกับผู้ผัวก็อยากผู้ผัวภาษาหนึ่งเมียภาษาหนึ่ง มันขาดแคลนเลย อ๋อ
ผมผมผมก็กินทุกคนก็กินเนี่ยก็กินก็มาทะเลาะกันอยู่ว่า

สองแม่ลูกก็น่าจะถึงบึงการโดยสวัสดิภาพนะคะ